ประธานสภาท่องเที่ยวเชียงใหม่สนับสนุนมาตรการในการทวงคืนผืนป่าของรัฐ
โดยเฉพาะหุบเขาไฮโซเพราะว่าเป็นพื้นที่ป่าสงวน
ในขณะที่ทีมเฉพาะกิจพญาเสือของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ก็ได้เข้าไปตรวจสอบรีสอร์ทบนเกาะช้าง
เรื่องต้นพบมีการบุกรุกพื้นที่ป่าอุทยานจริง
หลังจากเกิดเหตุอาคารถล่มเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา

จากนี้ยังได้รับการร้องเรียนว่ามีการสร้างตัวอาคารขวางทางน้ำ
และมีการลุกล้ำพื้นที่เขตป่าสงวนแห่งชาติ
เดินผ่าเจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบแนวเขตรังวัด
จากการตรวจสอบเพราะว่าพื้นที่นศสามกบางส่วนอยู่ในเขตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติจริง

สภาพป่ายังคงเป็นป่าดิบชื้น
เมืองต้นได้ทำการพูดคุยกับเจ้าของรีสอร์ท
ให้นำกลับคืนเป็นพื้นที่ป่าของอุทยาน
หากตกลงกันได้ก็อาจจะได้พื้นที่ป่า
อยู่ในเขตอุทยานคืนกว่า ยี่สิบแปด ไร่

สนับสนุนมาตรการทวงคืนผืนป่าของรัฐ
พร้อมตรวจสอบรายชื่อผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยว
กระทำผิดกฎหมายโดยเฉพาะหุบเขาไฮโซ

ซึ่งจุดขายด้านการท่องเที่ยวของเชียงใหม่
ส่วนหนึ่งก็มาจากธรรมชาติสภาพอากาศ
หากถูกทำลายมนต์เสน่ห์เหล่านั้นก็หายไป
โดยเมื่อวานนี้นะครับนายชีวภาพชีวธรรม
หัวหน้าชุดพยักษ์ไพรพร้อมกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้เชียงใหม่
เข้าไปตรวจสอบในพื้นที่เขตป่าสงวนแห่งชาติ
ป่าแม่ท่าช้างและป่าแม่ขนินบ้านปง
ตำบลหางดงและตำบลหนองควายอำเภอหางดง
จากการบินสำรวจพบว่ามีที่ดินไม่น้อยกว่า สิบ แปลง
เห็นได้ชัดเจนว่ามีการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวน
ส่วนใหญ่เป็นที่พักอาศัยรีสอร์ทแล้วก็โรงแรมครับ